ส่วนเรื่องของโค้งสุดท้ายการออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล

อีกกี่ชั่วโมงเองคุณสืบสกุลตอนนี้ สิบเอ็ดโมงครึ่ง

อย่าลืมรับชมผ่านหน้าจอไทยรัฐทีวีการถ่ายทอดสด
การออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล
ประจำงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อย
เราพาไปดูเรื่องความเชื่อเรื่องข่าวแปลกกันหน่อยนะฮะ

ที่วัดปากคลองตำบลเมืองเก่าที่อำเภอเมืองเนี่ยนะครับ
ก็ชาวบ้านเดินทางไปแก้บนกับเจ้าแม่ตะเคียนสามต้น

หลังจากชาวบ้านมาขอพรและได้โชคได้ลาบตามที่ขอนะครับโดยนำผ้าป่ามาถวายที่วัดเพื่อร่วมบุญสร้างโบสถ์กันด้วย
ผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเป็นร่างทรงเจ้าแม่ตะเคียนก็มาทำพิธีเชิญเจ้าแม่ตะเคียนแม่ศรีจำปาแม่ศรีพิกุลและแม่สร้อยการะเกดมาประทับร่างนะครับ
โอ้โหแรงเขาเยอะมากเลยนะฮะ
ก็ร่ายรำไปตามจังหวะเพลง
ทุกคนก็จับจ้องไปที่ท่าทางการร่ายรำการชูไม้ชูมือเป็นตัวเลข
ก่อนที่จะนำเลขนั้นที่ได้นะฮะไปเสี่ยงโชคนะครับ

ใช่ครับ ที่ราชบุรีคุณผู้ชมดิฉันตาลาย
เพราะว่ามันเยอะมากเลยค่ะที่ราชบุรีมีสามจุดนะ
ที่เขาตระเวนกันไปไปดูจุดแรกก่อนละกัน
ที่ศาลเจ้าพ่อหนองเขากรวยช้างที่ตำบลรางบัวอำเภอจอมบึง
ก่อนหน้านี้เนี่ยนะชาวบ้านเขาเห็นเป็นดวงไฟประหลาด
แล้วมันเปลี่ยนสีได้คุณสืบสกุลลอยวูบวาบวูบวาบ
คืออยู่เหนือต้นไม้แล้วมันก็หายเข้าไปบริเวณเชิงเขาหนองกรวยช้าง
ชาวบ้านเขาตามเข้าไปดูค่ะว่าเอ๊ะไอ้แสงประหลาดแสงวูบวาบวูบวาบนี้มันคืออะไร
พอตามไปถึงเนี่ยไปเจอสารเจ้าพ่อหนองเขากรวยช้างที่หน้าปากถ้ำ
ชาวบ้านเขาก็เลยเอาเลขนี้ไปเสี่ยงโชค
แล้วหลายคนก็ไปไหว้ไปขอพรไปขอเลขนะ
บางคนเขาก็บอกมาบอกว่าอ้าวเนี่ยก็ได้เลขมาหลายชุดเลย
ทั้ง หกหนึ่งสี่ สี่เก้าสอง แล้วก็ หกหนึ่ง อันนี้คือจุดแรกที่ราชบุรี
จุดที่สองอยู่ที่วัดเขากรวดที่อำเภอเมืองค่ะ
จุดนี้ชาวบ้านก็เอาของมาเส้นไหว้แก้บนไอ้ไข่พี่จุกและน้องจันทิมา

ส่วนใหญ่เขาก็จะได้เลขกลับมาเสี่ยงโชคกัน

เขาก็มีบอกมาทั้งอุ้ยสามตัวสองตัว
ตัวก็มีหนึ่งเจ็ดเก้าก็มีห้าหนึ่งหกก็มี

เยอะไปหมดเลย ห้าหกสี่ห้าหนึ่งห้าหนึ่งหกอะไรเนี่ยเยอะไปหมดค่ะ
แล้วก็พอสำรวจบริเวณหน้าสารไอ้ไข่พี่จุกและน้องจันทิมาเนี่ย

ส่วนจุดที่สามคือสารแม่หญิงทัพแก้วกุมารทองอินทนินวัดช่องลม

แล้วก็ได้เลขไปเสี่ยงโชคอีกเหมือนกันนะ
ตรงนี้นี่ดังนะฮะช่วงหลังแล้วก็เป็นข่าวเป็นคราวออกไป

แล้วก็ทั้งแม่ย่าตะเคียนทั้งน้องกุมาร
แล้วก็พ่อปู่ดำเข้าสิงร่างนะฮะ
ใช่นี่แล้วเขาก็บอกว่ามีก็มีเลขหนึ่งสองหนึ่งห้าสองแปดแปดห้าแล้วก็สองสี่เจ็ดเนี่ยนะคะ
ไปดูที่เกาะคำชโนธตำบลบ้านม่วงอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
แน่นอนที่นี่นะฮะประชาชนเดินทางมากราบไหว้ขอพร

ด้วยความศรัทธาต่อพญานาคาราชพ่อปู่ศรีสุโธและก็แม่ย่าศรีปฐุมมานะครับ
ก็ที่นี่ก็มีมาตรการเฝ้าระวังโควิด สิบเก้า อย่างเข้มข้นนะครับ
ระยะห่างแล้วก็จำกัดเวลาจำกัดจำนวนของผู้เข้าไปกราบศักระ
ชาวบ้านก็ไปจับตาดูการนับเงินบริจาคที่เรียกว่าเงินปากนาคนะครับ
ก็จำนวนทั้งสิ้น สี่หมื่นสี่ร้อยสามสิบสอง บาทนะครับ
แล้วก็เขาบอกว่าเลข สามสิบสอง ก็ตรงกับเลขช่องไทยรัฐทีวีออกบ่อยจังเลยนะครับ
และอีกจุดที่ไปส่องกันที่ขันน้ำมนต์นะครับก็จะได้เลขกันมา เจ็ดศูนย์หนึ่งหก นะครับ
เอาเป็นว่าคุณผู้ชมนี่คือเรื่องความเชื่อความแปลกนะครับ
ก็ถ้าใครจะเสี่ยงก็เสี่ยงแต่พอควรไม่ควรเล่นการพนัน
เขาบอกว่าทำการทำงานขยันขันแข็งได้เงินจากน้ำพักน้ำแรงเป็นที่น่าภาคภูมิใจนะ
ใช่แต่จริงเรื่องแบบนี้มันก็แล้วแต่ดวงคนด้วยแหละ
อย่างดิฉันกับคุณสืบสกุลนี้ดวงแบบนี้ไม่ค่อยขึ้น
ไม่เคยเลย ไม่เคยเลยนะ ทำการ